ปกติเนี่ยเฮียบอยเขาเป็นสายฮาสายเกลียน
แต่มาคราวนี้ถ้าเขาเปลี่ยนตัวเองเป็นสายโหดสายแกงเนี่ย

ไปชมกันในช่วงเจาะแจ๊ริมจอ
ขึ้นชื่อเรื่องแกล้งคนไม่มีใครเกินหน้า
เฮียเบียนสุดกอยก็เฮียบอยสุดเกรียนยังไงล่ะฮะ
แกล้งใครไม่ว่าแต่ขั้นกว่าคือแกล้งคุณแม่
ไปแต่ขอบฟ้า แต่เหมือนว่าโชคชะตาไม่เข้าใจ มองไปไม่มีหนทางชีวิตฉันต้องล้มลงใช่ไหม หัวใจ
โอ๊ยกลัวแล้วนี่แม่นะนี่แม่เอง
โอ้โหคลื่นลมสะโถมขนาดเนี้ยอย่าว่าแต่ทรงผมเลย
ทรงตัวยังไม่ได้เลยลูกเพ่
แม่ยังโดนขนาดนี้ไม่คิดเลยว่าคุณแขวนจะโดนขนาดไหน